แยกตรงที่เกิดอุบัติเหตุมันเป็นสัญญาณไฟกระพริบ
ก็คือไฟกระพริบกลายเป็นแยกวัดใจไปนะครับ
ทำให้พยาบาลสาวซึ่งขับรถมาทำงาน
ระหว่างทางก็เร่งรีบจะรีบไปทำงานนะครับ
ก็ผ่าแยกนี้ไปปรากฏว่าไปพุ่งชนรถสามล้อตุ๊ก
จนทำให้คนขับรถสำล้อตุ๊กเสียชีวิต
แม้ว่าพยาบาลคนนี้จะพยายามช่วยยื้อชีวิตคนขับรถตุ๊กไว้ก็ตามนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหจังหวะนี้นะ
รถเก่งก็มาเต็มแรงเหมือนกันนะครับ
ซึ่งรถตุ๊กเขาก็มาแบบช้าเหมือนกัน
แต่ถูกชนเข้ากลางลำเลยนะฮะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพนาทีเกิดเหตุ
ขณะรถสำล้อตุ๊กวิ่งมาจากหน้าสพเมืองปราจีนบุรี
ช่วงผ่านบริเวณสี่แยกไฟแดงปราจีนบุรีตำบลหน้าเมือง
ซึ่งเป็นสัญญาณไฟกระพริบนะครับ
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่
คนขับรถเก๋งสีขาวเนี่ยนะคุณผู้ชมเห็นนะฮะเนี่ยฮะ
ขับมาด้วยความเร็วจากทางด้านสถานีรถไฟ
เพื่อจะขับผ่านสี่แยกไฟแดงจะขึ้นสะพาน
ทำให้รถเก๋งสีขาวชนกับรถตุ๊ก
รถตุ๊กกระเด็นชิ้นส่วนของรถตุ๊ก
หลุดออกเป็นชิ้นกระจายเกลื่อนถนนแล้วครับ
ส่วนรถเก๋งหมุนคว้างไปชนกับเสาไฟฟ้า
บริเวณทางเท้าหน้าร้านขายของชำ
ด้านข้างขวาคือด้านคนขับ
แล้วก็ท้ายรถเก๋งพังเสียหายนะครับ
กระจกข้างคนขับแตกกระจายถุงนมขออภัย
ถุงลมนิรภัยมันแตกเลยนะฮะ
จากนั้นคนขับเก๋งสีขาวซึ่งภายหลังก็ทราบชื่อว่า
คือนางสาวนัทธิสาโพงาม
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ได้รีบวิ่งลงมาจากรถที่มันพังเสียหายรถของเธอนะครับแล้วก็ลงมาปั๊มหัวใจคนขับรถตุ๊กๆผู้ได้รับบาด
เจ็บ แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้ คนขับรถตุ๊กๆเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
จากการสอบสวนทราบว่านางสาวนัทธิสา
กำลังขับรถเพื่อจะไปทำงานที่โรงพยาบาล
หลังจากนี้ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรี

เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
คุณดูสิรถตุ๊กเนี่ยโอ้โหไม่เหลือสภาพเลยนะฮะ